ถ้ารอนานขนาดนี้ไปเที่ยวก่อนดีกว่า
เพราะว่าเดี๋ยวดิฉันจะพาไปคนโสดก็ไปไปคนเดียวค่ะ
ไปกับดิฉันก็ได้ค่ะคุณพาไปดูฟูจิ
ฟูจิที่ญี่ปุ่นเหรอคะ ไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นเลย
ไปดูฟูจิคอนบุรีไปชมพระอาทิตย์ขึ้นกัน
สวยงามขนาดไหนรู้ไหมเขาบอกว่าเหมือนไปชมฟูจิจริงที่ญี่ปุ่นเลยค่ะ
นี่ค่ะคุณดูค่ะดูคุณดูโอ้โหสวยไหมเหมือนไหมอะเนี่ย
เหมือนไปชมฟูจิอยู่ริมทะเลสาบคาวาคูจิโก
โอ้โห เป๊ะเลย
รู้จริงรู้ลึกจริงกับประเทศญี่ปุ่น

ไม่ใช่นี่ค่ะเราไปแค่ ที่คอนบุรีนครราชศรีมา
แค่นี้เองไม่ไกลเลย
นี่ค่ะเป็นยอดฟูจิคอนบุรีหรือเขาจอมทอง
คอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมาอย่างที่บอกนะคะ
ดูวิวทิวทัศน์แบบนี้จากมุมนี้เหมือนภูเขาไฟฟูจิที่ญี่ปุ่นเป๊ะเลยค่ะ
เพราะเขาบอกว่าที่นี่มันมีภูเขาลักษณะคล้ายกับฟูจิที่ญี่ปุ่น
แต่ว่ามีความสวยงามที่เป็นเอกลักษณ์แบบไทย
เป็นวิวภูเขาติดกับนาข้าวค่ะคุณ
ทำให้คุณได้เห็นการใช้ชีวิตแบบท้องทุ่งด้วย

ถ้าเกิดช่วงที่ข้าวมันออกรวงเป็นสีเหลือง
หรือว่าช่วงที่แบบว่าเป็นสีเขียวใช่ไหม
นี่เป็นบรรยากาศฟูจิที่ญี่ปุ่นไม่มีนะ
บอกเลยมีที่เมืองไทยที่นี่ที่เดียวนะคะ
สวยไม่แพ้เมืองนอกแน่นอนค่ะ
นี่ค่ะคุณเขาจอมทองจำชื่อนี้เอาไว้ให้ดีนะคะ

ได้เลยแบกเป้ผมชอบอยู่แล้วแบกเป้เนี่ย

ทางขึ้นไปเนี่ยคุณเราจะสัมผัสกับธรรมชาติเห็นไหม
แล้วก็หมู่แม่กไม้ต่างตลอดเส้นทางขึ้นไปเลย

เหนื่อยนิดนึงแต่ว่าขึ้นสะดวกค่ะคุณ

วิวก็ยิ่งสวยขึ้นสวยขึ้นเรื่อยคุณดู

พอไปถึงยอดเขาแล้วคุณจะมองวิวได้แบบสามร้อยหกสิบองศาแบบนี้ค่ะ
โดยเฉพาะวิวของเขื่อนจอมทองนะคะ
สามารถมองเห็นได้ตั้งแต่สรรเขื่อน
ไปจนถึงหางเขื่อนปลายเขื่อนเลยค่ะ
มองเห็นผิวน้ำสีฟ้า
ตัดกับเทือกเขาอุทยานแห่งชาติทับลานสีเขียวอย่างสวยงาม
ถ้าขึ้นไปชมพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้านะ
คุณเห็นไหมพระอาทิตย์มันจะทอดตัวลงบนเนี่ยค่ะน้ำ

ตื่นเช้านิดนึงลงทุนเดินขึ้นนิดนึง
เหนื่อยหน่อยนะแต่ขึ้นไปแล้วเนี่ยสวยคุ้มมากแน่นอน
จากนั้นนะคะยังมีอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ที่สำคัญของนักท่องเที่ยวที่ไม่ควรพลาดเลยก็คือ
ช่องเขารูปหัวใจรูปนี้
เขาจะมีลักษณะเป็นหินขนาดใหญ่สองก้อนคุณวางชนกัน
แต่ว่าไม่ได้มีใครมาวางชนกันนะ
ลักษณะของหินมันเหมือนรูปหัวใจเอง
เกิดเป็นช่องรูปหัวใจเหมาะมากเลยคู่รักในช่วงวันแห่งความรักที่จะมาเที่ยวกันนี้นะคะ
แล้วเท่านั้นยังไม่พอคุณเห็นไหมเราจะได้ไปสักการะพระพุทธชินราชองค์ใหญ่ด้วยค่ะ
คุ้มมากเห็นไหมคุณแล้วก็มีอุโมงต้นไผ่ที่สวยงามอีกมุมหนึ่ง
อุโมงต้นไผ่เนี่ยเหมือนที่ญี่ปุ่นเด๊ะ

ต้องไปไกลเลยคุณไปที่นี่ที่เดียวถ่ายภาพเป็นที่ระลึกได้
บอกคนอื่นว่าอยู่เมืองนอกก็เชื่อแต่ว่าไม่ต้องไปเที่ยวเมืองนอกไม่ต้องหลอกใคร
เพราะอยากจะนำเสนอบ้างว่าที่เมืองไทยมีสถานที่ท่องเที่ยวที่มันสวยงามแล้วก็เป็นธรรมชาติแบบนี้จริง
ใครอยากจะมาสัมผัสความสวยความงามมาดื่มดำกับบรรยากาศแล้วถ่ายรูปตรงเขาช่องหัวใจแบบนี้นะคะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการสละโสดนะครับคุณพาคนที่คุณชอบไปไปเจอกับช่องเขาหัวใจมีเอาไว้

ไปถ่ายรูปตรงช่องหัวใจแล้วก็มีเราสองคนเนาะ

ช่องหัวใจมีเอาไว้ใส่ให้เธอล่วงลงไปนั่นเอง

เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลเรื่องของความปลอดภัยนะคะ
คุณผู้ชมเองก็ต้องดูแลใส่ใจเรื่องของความปลอดภัย
แต่เราย้ำตลอดเวลาคุณผู้ชมไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติแบบนี้
ให้ช่วยกันดูแลจัดการเรื่องขยะด้วยคนละไม้คนละมือ
เราจะได้เห็นสถานที่ท่องเที่ยวสวยแบบนี้ไปนานๆตลอดยาวๆแล้วก็ช่วยกันรักโล